จากกรณีที่ตำรวจสายตรวจ

ต้องสงสัยบริเวณถนนพระรามสอง
แต่ว่าถูกเจ้าของรถจักรยานยนต์นั้น
ยิงจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

ลงพื้นที่นะคะขยายผลหาอาวุธปืน

และล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามือที่ผ่านมาได้เอง

ตำรวจนครบาลสแหมดำพร้อมอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยชุดประดาน้ำ
ลงหาปืนภายในบ่อน้ำซึ่งอยู่ด้านหลังสถานีบริการน้ำมันซัสโก
บนถนนพระรามสองกิโลเมตรที่สิบสี่
หลังจากที่นายปิติพงศ์คงถาวรคนร้ายที่ยิงดาบตำรวจเกรียงศักดิ์คงแจ่ม
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลแสมดำทำหน้าที่งานสายนะคะได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ลำคอค่ะ
สารภาพว่าหลังก่อเหตุยิงตำรวจแล้วนะคะได้ทิ้งปืนขนาด เก้า มม ที่บ่อน้ำแห่งนี้
เหตุยิงตำรวจเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ขณะที่ดาบตำรวจนัทพลศรีวิเศษและดาบตำรวจเกรียงศักดิ์
พบรถจักรยานยนต์มีพิรุธค่ะตำรวจทั้งสองนายจึงขอเข้าตรวจค้น
กระสุนเฉียวเข้าที่ลำคอและกลางหน้าอกดาบตำรวจเกรียงศักดิ์
แต่ว่าติดเสื้อเกราะมานะคะเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนค่ะ
พลเมืองดีก็ได้ช่วยกันนำตัวนะคะ
ขออภัยนะคะได้นำตัวตำรวจส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกสำเริงผลรอดผู้กำกับการตำรวจนครบาลแสมดำ
กล่าวว่าจากการสอบปากคำนายปิติพลรับสารภาพว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติด
และพ้นโทษเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ตกใจค่ะที่ถูกตำรวจขอตรวจค้น
จึงใช้ปืนยิงเพื่อต้องการจะหลบหนีเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพยายาม
ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ